เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ตลาดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดระยอง
คุณขวัญคุณผู้ชมเคยไหมเจอรถสีเหมือนกันรุ่นเดียวกัน
เฮ้ยพอไขกุญแจแล้วเอ้าไขได้ด้วยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวรถสีเหมือนกันรุ่นเดียวกันแล้วไปขายดันขายได้อีก
กุญแจของเราไม่ใช่ของเขาด้วยนะ ไปไขรถเนี่ยดันไขได้ครับ เออ
ล่าสุดครับรถหายเจ้าของรถก็ใจไม่ดีเฮ้ยรถฉันหายได้ยังไง
ส่วนคนที่ไขกุญแจรถแล้วก็สตาร์ทรถขี่กลับบ้านไป
เขาก็ไม่รู้ว่านั่นเป็นรถของคนอื่น แล้วไปแล้วด้วย
มันเหมือนกับอย่างกับแฝดดูเหตุการณ์นี้ กันหน่อยฮะ ค่ะ
ไปแล้วฮะ ก็สตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไปเลยครับ ไปแล้วค่ะ
คือรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนี้ด้วยความที่ทั้งสีทั้งรุ่น

มันเหมือนกันกับของคุณอำพรเลย

คุณอำพรก็เลยเข้าใจว่านี่คือรถของเธอมาถึงปั๊บกำลังก้มดู
หยิบของอะไรเสร็จปั๊บหยิบกุญแจออกมา
พอไขรถเอ้ามันไขได้ด้วยแล้วก็สตาร์ทติดด้วยไง

ก็เลยขี่กลับไปนะฮะรู้อีกทีอ้าวนี่ไม่ใช่รถฉัน

ต้องบอกแบบนี้ครับคือคุณอำพรขี่มอเตอร์ไซค์หน้าตาแบบนี้เลยนะ

จอดตรงแถวนี้แหละมาจอดก่อนแล้วคุณอำพรเธอก็ไปทำธุระ

เนี่ยเห็นไหมสี รุ่นเหมือนกันเป๊ะเลยอะ เฮ้ย คุณ เหมือนจริง
เหมือนฝาแฝด ปรากฏว่าคุณสุพรรณ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูวงจรปิดครับลูกศร สีเหลือง คุณสุพรรษาเนี่ยเธอก็ขี่รถหน้าตาแบบนี้เป๊ะเลย มา อาๆ
จอดจอดเสร็จปั๊บเธอก็ลงจากรถแล้วก็เดินเข้าไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
จังหวะเหมือนในละคร คุณสุพรรษาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อปั๊บเป็นจังหวะที่คุณอำพรทำธุระเสร็จพอดีเดินสวนออกมาที่รถ ทำไม เดินออกมาค่ะ
คลาดกันแป๊บเดียว แล้วก็ไขรถได้ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ของคุณสุพรรษาที่เพิ่งจอดแมปแมป ขี่ออกไปเลยฮะ อาค่ะ ค่ะ
โดยที่คุณอำพรก็ไม่รู้ว่านี่ไม่ใช่รถฉัน ไม่ได้ ตั้งใจ แต่ไม่ได้ตั้งใจ ด้วยเออ
ปรากฏว่าพอคุณสุพรรษาซื้อของสะดวกซื้อเสร็จปั๊บออกมาเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์ฉันหายไปไหนอะ
ไปขอไล่เช็คภาพวงจรปิดหน่อยอ้าว เห็นน่ะว่ามีมอเตอร์ไซค์หน้าตาเหมือนกันเลยมาจอดอยู่ก่อนหน้านั้น
แล้วทะเบียนก็คนละเลขก็เลยเอาทะเบียนรถคันนั้นไปลองค้นหาและประสานกับทางตำรวจ
ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยรู้เลยครับว่าเจ้าของคนที่ครอบครองรถนั้นคือใคร ก็เลยไล่ตามไล่เช็คนะฮะ ค่ะ
สุดท้ายโทรตามบอกคุณอำพรนั่นไม่ใช่รถคุณแล้วบวกกับญาตินี่ครับสองคนมาปะกัน
คุณอำพรคือด้านซ้าย ใส่เสื้อลายดอก คุณสุพรรษาคือด้านขวาครับใส่แมสสีเหลือง
นักข่าวเราเองก็ขำเหมือนกัน จริงๆแล้วคือแบบไม่ได้ตั้งใจไง เออ
ญาติทักไงนี่เธอเอารถใครมานี่มันไม่ใช่ทะเบียนรถเธอนะเอา
ตายแล้วแล้วมีคนโทรมาตามอีกต่างหากรีบบึงรถกลับมาคืนทันที

ตลาดไอ้นี่รีบกลับ ร้อนรีบกลับ ไม่ได้ตั้งใจ เลยนะ ครับผม รีบกลับเนาะ พอ พอมาดูทะเบียนแล้วเป็นยังไงครับ
เพิ่งรู้ตอนเย็นค่ะ ตอนที่แม่บ้านอีกคนนึงเรียกหน่อยมาดูนี่เอารถใครมาก็รถป้าไก่ไง ใช่ที่ไหน ครับผม
มาดูทะเบียนเนี่ยเอ้าแล้วทำไมกุญแจมันไขได้อะป้า
ทีหลังดูให้ดีเขาว่าอย่างเงี้ยสั่นไปหมดเลยเนี่ย บอกเอาไปคืนเขาที่พรชัยเขาว่าอย่างนี้ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ นี่
ตั้งใจอะเนาะ ไหว้สวยเลยขอโทษด้วยนะคะน้ำเสียงอ่อนหวานเลยนะครับ
ทางคุณสุพรรษาว่ายังไงบ้างคุณสุพรรษาเองก็ไม่ได้ติดใจ
เธอก็ดีใจเพราะว่ารถหายได้คืนแล้วก็รู้ว่าป้าอำพรเองก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยนะครับ

หลังจากได้รับรถคืนแล้วต่างฝ่ายต่างก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปทั้งสองคนแล้วก็รถทั้งสองคันด้วยนะฮะ

คือถ้าไม่ทันสังเกตทะเบียนเนี่ยเราก็ไม่รู้นะ

มอเตอร์ไซค์อะคือพอเวลาเขาจอดปุ๊บเนี่ย
หน้ามันจะต้องหันเข้าไงถูกไหมพอ
เขาลงปุ๊บเวลาเขาออกไปซื้อของไปร้านสะดวกซื้อไปอะไร
เวลาเขาเดินกลับมาจะไม่มีใครหรอกที่จะเดินไปด้านหลังรถ
แล้วจะไปดูป้ายทะเบียนก่อนไขกุญแจ
ด้วยความรีบซึ่งจริงแล้วควรจะเป็นแบบนั้น
จะได้เช็คชัวร์ถูก ไหมครับตะกร้าหน้ารถก็มีเหมือนกันเออ

มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเหตุการณ์แบบนี้มันมีได้จริงเหรอ อืม

มีข้อมูลจากคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจครับ

กับทางทีมข่าวเฉพาะกิจไทยรัฐออนไลน์บอกว่า ค่ะ
ผลิตมาเป็นล้านคันถูกไหมครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
มันมีโอกาสที่กุญแจของอีกคัน
จะใช้ร่วมกันกับรถคันอื่นได้

มันเกิดขึ้นได้ไหมเกิดขึ้นได้แต่น้อยครั้ง

เพราะว่าถ้าหากว่ากุญแจระ
เขี้ยวธรรมดาและรูกุญแจมันหลวมคลอนเนี่ย
มันก็มีโอกาสที่พอเสียบเข้าไปปั๊บมันจะไขได้
คำแนะนำก็คือควรรักษาสภาพกุญแจให้ดี
ไม่ควรห้อยพวงกุญแจที่มันน้ำหนักเกินเพราะอะไรฮะ
เวลาเราเสียบปั๊บมีพวงกุญแจห้อยพลุงพลัง
เวลาเราขับขี่ไปมันจะโยกมันจะโครนใช่ไหม
แล้วมันจะทำให้ตัวรูกุญแจและตัวของกุญแจนั้นน่ะ
มันอาจจะมีความหลวมอะไรเกิดขึ้นได้
และทำให้กุญแจดอกอื่นมันอาจจะมีการมาไข
แล้วมันเข้าร่องเข้ารอยได้พอดีเป๊ะด้วย
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำแล้วก็คำเตือนนะฮะ
ถ้ากุญแจศึกเมื่อไหร่เปลี่ยนใหม่ทันที
และดูแลรักษากุญแจให้ดีด้วยครับ

ห้อยพวงกุญแจก็เอาแต่พอดีพอดีกันแล้วกัน